แต่ว่าในช่วงวันสิ้นเดือนใครที่ยังเงินเดือนไม่ออก
ก็ต้องหาเมนูสุดประหยัดในการรับประทานให้มันอยู่ท้อง
อย่างหลายคนที่ส่งกันมาก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
มาต้มมากินกันมันก็อิ่มน้ำสำราญกันไป
แต่บางคนพอต้มแล้วเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
มันเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจอย่างยิ่งในช่วงสิ้นเดือนแบบนี้
ถ้าคุณผู้ชมเคยเจอแล้วก็คงจะพอเข้าใจ
แต่หากใครยังนึกไม่ออกอยากให้ดูภาพนี้เป็นตัวอย่าง
แล้วระวังให้ดีเมื่อต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเสร็จแล้ว

อ่า

เลย โอ้ย เรา
อุตส่าห์ประคบประงมต้มมันอย่างดี
คุณนึกสภาพตอนเราแบบว่าใส่น้ำนะ

เดือดแล้วเดือดใส่เครื่องปรุง
ยกมายกมาจะตักใส่จานจานชุด

แล้วเนี่ย ค่ะ คุณคะ พี่คนนี้เขาสะดุดเสือ แต่ของคุณสะดุดอะไรผมไม่รู้นะ
สะดุดอะไรก็ไม่สำคัญ มันก็ไม่ได้ทานได้เหมือนกันนี่ไง
เรียบร้อย จบอะอวสารอาหารสิ้นเดือน
แล้วไอ้ที่หล่นไปไข่ล้วน นั่นน่ะสิไอเราก็เห็นแล้วเออคงจะเป็นคนติดดินนะเนาะ กินง่ายอยู่ง่าย
กินง่ายอยู่ง่ายเนอะกินมันกระเสือ
ถ้ามันสิ้นไร้ไม้ตอกจริงนะ เอามือกรอบขึ้นมา
ล้างน้ำเสร็จเอาไปต้มใหม่ฆ่าเชื้อโรค
แต่เห็นแบบนี้แล้วน่าเห็นใจนะ
คือพอเขาไปโพสต์ในโลกโซเชียลแล้วเนี่ย
คนในนั้นทั้งกดไลค์กดแชร์กดโพสต์ประจาน
ใช้คำว่าโพสต์ประจาน กัน เอามาแชร์กันแล้วก็ปลอบใจด้วย
ฉันเชื่อว่าหลายคนคงมีประสบการณ์ประมาณนี้
หลายคอมเมนต์บอกว่าโกยเถอะโยม
ต้องขอขอบคุณเพจนี้เพจที่นี่ประเทศไทยนะครับ

แล้วก็เป็นการเตือนภัยกัน
สำหรับใครที่ชอบต้มมาม่ารับประทานในช่วงสิ้นเดือนแบบนี้

เดี๋ยวสิ่งที่ควรเตือนภัยไม่ใช่กลัวมาม่าหก

คุณมาเตือนภัยกลัวมาม่าหกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่มาให้กำลังใจก็มีเยอะ
บอกว่าอ้าวไม่เป็นไรนะครับกินมันบนเสือเลยเอาไหมล่ะ

แล้วบางคนบอกว่าอ้าวเดี๋ยวเถอะอยู่ไหนเนี่ย

อันนี้ฉันบอกแล้วเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมส่งมาไง
คือซื้อลอตเตอรี่สามใบได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งซอง
แต่ถ้าคุณเอาเงินที่จะซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
คุณจะทำหกกี่ซองก็ได้
คุณจะสะดุดเสือกี่รอบก็ได้
เอาอย่างนั้นเหรอ ได้อย่างเสียอย่างล่ะ นะใช่ไหมอย่าไปคิด
เพราะว่าถ้าคุณได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองเดียวหกปุ๊บหมดเลย
แต่ถ้าได้หลายห่อก็ไม่เป็นไรยังมีห่อต่อไปเห็นไหม
ก็ว่ากันไปนะคือเรื่องของเมนูมันมีเยอะ
ที่จะเป็นเมนูประหยัดคุณผู้ชมก็ส่งกันมานะ
ไม่ได้มีแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
บอกกันมาหน่อยแล้วกันเมนูช่วงสิ้นเดือนแบบนี้มีอะไรกันบ้าง
แล้วก็นอกจากนี้เรื่องราวของเรายังไม่หมด
ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องดูกัน